มาเริ่มที่ราศีแรกเลยนะคะนั่นก็คือชาวราศีพฤกษกค่ะ
ชาวราศีพฤกษกนะคะพื้นฐานดวงชะตาของเขาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคนธาตุดิน
คนธาตุดินเนี่ยเขาจะมีคุณสมบัติพิเศษอยู่อย่างหนึ่ง
ก็คือเขาเป็นคนที่มีความอดทนสูง
เรียกได้ว่าอึดเลยดูสัญลักษณ์สิเป็นงัว
ก็คือเขาเรียกว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยย่อท้อต่อความยากลำบาก
เป็นคนที่มีความมุมานะที่แบบโอ้โหดีมาก
ถึงแม้ว่าจะเจออุปสรรคปัญหาเนี่ยโอ้โหขอให้มาเถอะ

แข็งแรงแบบทนถึกบึกบึนเหมือนวัว

ที่เราบอกว่ามีสิทธิ์ที่จะรวยทำไมถึงเป็นแบบนั้น ยังไงคะ
เพราะว่าชาวราศีพฤกษกเรียกได้ว่า
เขาเป็นคนที่มีระเบียบวินัยในเรื่องของการเงินดี
เขาเป็นคนที่เหมือนกับว่าวางแผนการเงินเอาไว้ล่วงหน้า
ไม่ค่อยแตกแถวไม่ค่อยทำอะไรเสี่ยง
เขาเป็นคนที่ทำอะไรที่แบบว่าแน่นอนถึงจะทำ

ชาวราศีพฤกษกเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยแบบใช้เงินฟุ่มเฟือย
เขาเป็นคนที่เหมือนกับว่าอะไรที่มันไม่คุ้มเนี่ยไม่เอาเลย

เป็นคนใช้เงินเป็นแล้วก็คือตัดสินใจว่าเวลาจะใช้อะไรเนี่ยต้องคิดก่อนคิดดี

น่าจะใช่ เพราะว่าใบตองก็ใช้เงินเป็นเหมือนกัน

ใช่ค่ะคือราศีนี้มีโอกาสเหนื่อยมากอดทนมากแต่รวยเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าชาวราศีพฤกษกเนี่ยอย่าแบบใจร้อน
ก็คือเขาเรียกว่ามีโอกาสรวยแต่ว่าจะไปรวยตอนแก่
เพราะว่าเหมือนกับดวงเขาเนี่ยเขาไม่ค่อยหวือหวาเขาเหมือนเขาเก็บเล็กผสมน้อย
ไปเรื่อยแบบว่าไม่ลงทุนอะไรที่มันมีความเสี่ยงสูง
เรียกได้ว่าดวงชะตาไปแบบนิ่มเนิบ
แต่ว่าจะไปรวยปังเอาเนี่ยตอนช่วงแบบมีอายุนิดนึง
ช้าแต่ว่าได้พระเล่มงามแน่นอนนะคะ
แล้วอย่างนี้ช่วงนี้เห็นว่ามีราหูทับด้วยเหรอสำหรับ ราศีพฤศพ
ใช่ค่ะราหูที่ทับดวงชะตาของชาวราศีพฤกษกเนี่ย
อาจจะทำให้ชาวราศีพฤกษกหลายคนอาจจะเป็นกังวลใจ
แต่จริงแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แบบว่าเป็นเรื่องที่เลวร้ายอะไรนะคะ
คือเวลาที่ราหูทับดวงชะตาเนี่ยมันจะส่งผลทำให้ชีวิตวุ่นวาย
และชีวิตจะต้องเจอเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงคือวิถีชีวิตจะไม่เหมือนเดิม
ในเรื่องของการงานอาจจะมีในเรื่องของการเปลี่ยนงานย้ายงานย้ายสถานที่
วิถีชีวิตมันค่อนข้างที่จะเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะคะ
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเรามองในแง่ดีในช่วงนี้ราหูทับดวงเนี่ย

งานเยอะเนี่ยแน่นอนว่าเงินเยอะ ถูกต้อง
ขยันเก็บเงินดีก็มีโอกาสที่จะตั้งตัวได้เร็ว
เพราะว่าฉะนั้นแล้วเนี่ยราศีพฤศพเองเนี่ยคุณก็ต้องอดทนนะ
ยังไงราศีของคุณเป็นราศีที่อดทนอยู่แล้ว
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะส่วนอีกหนึ่งราศีที่เหนื่อยแต่รวยค่ะ

ใช่ค่ะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะอย่างแรกเลยในใจเขา
เขาเป็นคนที่คิดถึงในเรื่องของครอบครัวก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ
ไม่ใช่ว่าเกิดมาเพื่อตัวเองเขาเรียกว่าเกิดมาเพื่อคนอื่น
เหมือนเป็นราศีที่เกิดมาเพื่อเสียสละ
ใช่เลยค่ะก็เรียกว่าเหมือนกับทำอะไรเขาจะคิดถึงเรื่องของครอบครัวเป็นอันดับแรก
ตัวเขาลำบากไม่เป็นไรแต่ว่าขอให้ครอบครัวเนี่ยสุขสบายก็พอ
ก็ถือว่าเป็นบุญกุศลอย่างหนึ่งใช่ไหมหมอไก่
โอ้โหมากเลยเวลาคนที่เหมือนกับกระตันยูเนี่ยไปที่ไหนก็ประสบความสำเร็จ
แล้วอย่างนี้คือสำหรับราศีกรกฎเนี่ยทำยังไงคะทำไมถึงเหนื่อยแล้วทำไมถึงจะรวยได้
ถ้าสมมติจะถามว่าความสำเร็จเนี่ยจะมาไหมบอกได้เลยว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมาก
เพราะว่าพื้นฐานดวงชะตาของเขาเนี่ยราศีกรกฎเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นราศีทวาร
ราศีทวารเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นราศีที่มีความยิ่งใหญ่ มีโอกาสที่จะโดดเด่นได้ ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าสมมติว่าชาวราศีกรกฎเนี่ยโอ้โหยิ่งขยันยิ่งทำบุญเนี่ยยิ่งทำให้มีโอกาสประสบความสำเร็จได้แบบเร็วขึ้น
แต่ว่าสิ่งที่จะทำให้ชาวราศีกรกฎเนี่ยประสบความสำเร็จช้าก็คือใจของเขาเอง
ค่ะ อืม อ่าก็คือชาวราศีกรกฎเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นคนที่เหมือนกับใจบางทีใจโลเล อ่า

ไม่ได้ขี้ลังเลอย่างนี้ใช่ไหมคะหมอไก่

ยิ่งในช่วงปีหน้าเนี่ยดาวเสามะเร็งดวงชะตา
ดาวเสาเนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วอุปสรรคปัญหา
ความการรอคอยต้องใช้เวลา
จริงดาวเสาจะเริ่มมะเร็งตั้งแต่ประมาณเดือนธันวาคม
แต่ว่าจะเริ่มมีผลจริงประมาณปีหน้า

ใช่ก็คือในช่วงนั้นจะทำอะไรมันช้าไปหมดนะคะ
ถ้าสมมติอยากจะทำอะไรตอนนี้ต้องรีบทำนะคะ

ทนและเป็นกำลังใจให้เหมือนกันสำหรับราศีกรกฎนะคะ
ส่วนราศีต่อไปที่เหนื่อยค่ะแต่มีโอกาสรวยก็คือ

สำหรับชาวราศีมังกรนะคะเขาเนี่ยเป็นคนที่จริงจังกับชีวิตมาก
ไม่ทำอะไรแบบเล่นเลยนะคะ เออ

เขาจะทำให้ถึงที่สุดทำให้แบบประสบความสำเร็จเลยนะ
ชาวราศีมังกรมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมาก
แต่ว่าเบื้องหลังชีวิตเขาเนี่ยโอ้โหโชคโชน

โชนที่ว่านี่คือความดราม่าเหรอคะ

แต่ว่าชาวราศีมังกรเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นราศีหินแกนิต

ใช่เขาอดทนเขาไม่ค่อยท้อต่อความยากลำบาก

ใช่แต่ว่าชาวราศีมังกรเรียกว่าเป็นราศีที่มีความอึดอดทนมากที่สุดในสิบสองราศีเลย

แล้วอย่างนี้ยิ่งเหนื่อยมากนี่เขาจะมีโอกาสรวยมากด้วยป่ะคะ

มีโอกาสที่จะรวยมากนะคะดวงเขาจะแบบค่อยเป็นค่อยไป

ถ้าสมมติว่าชาวราศีมังกรนะคะจะถามถึงความสำเร็จในปีนี้อีกสามเดือนเนี่ยจะสำเร็จไหม

แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่สำเร็จถูกไหมคะ
สำเร็จที่ว่านี้หมายถึงแบบเรื่องบ้านเรื่องรถทรัพย์สินเงินทองอะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่า?
เรื่องที่หวังไว้อย่างเรื่องการงานอะไรอย่างนี้ค่ะ
ถ้าสมมติว่าหวังในเรื่องของโปรเจกต์ใหญ่ๆงานใหญ่ๆอาจจะแบบต้องใช้เวลานิดนึงอาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จนะคะ
ก็คือต้องรอในช่วงประมาณปีหน้า

ใช่ค่ะปีหน้าจะหวังเรื่องความสำเร็จหวังได้มีโอกาสที่แบบว่าโอ้โหปังปุริเย่คือดีมากๆในเรื่องการงานเนี่ย
มีโอกาสที่แบบจะก้าวหน้าประสบความสำเร็จดี
อย่างในเรื่องฐานะก็ดีขึ้นเขาเรียกว่าฐานะจะขยับไปอีกขั้นหนึ่ง
แล้วอย่างนี้ในอุปสรรคต่างมันจะคลี่คลายไปด้วยไหมคะหมอไก่
อ่าด้วยค่ะแต่ ว่าตอนนี้อาจจะต้องยังยังต้องอดทนอยู่เพราะว่า อาจจะมีปัญหานัวๆบ้างมี ปัญหาที่ปวดหัวด้วยนะคะ ค่ะ อืม ค่ะ เออ
ว่าเราจะทำบุญให้แบบว่าเกี่ยวเกี่ยวเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการเงินโดยเฉพาะ นะ ค่ะ
ทำบุญให้แบบฐานะทางการเงินเนี่ยขยับไปอีกขั้นหนึ่งนะ

วิธีแรกนะก็คือการทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของน้ำ
นะคะเพราะว่าน้ำในทางโหรศาสตร์หมายถึงเรื่องของโชคลาภ
เช่นในเรื่องของการทำบุญถวายปัจจัยค่าน้ำก็ได้
การทำบุญวัดริมน้ำก็ได้
การถ่ายชีวิตสัตว์น้ำก็ได้เช่นการปล่อยปลาก็ได้
อีกวิธีหนึ่งก็คือการทำบุญช่วยเหลือผู้ยากไร้
ผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสทางการเงินนะคะ
อันนี้ส่งก็จะส่งผลทำให้มีโอกาสทางการเงินดีๆเข้ามาในชีวิตเรา
อันนี้ก็คือเป็นเคล็ดลับในการทำบุญเสริมดวง
สำหรับทุกราศีคุณสามารถทำได้หมด
นี่ไงกำลังเล็งอยู่บอกว่าทำบุญเกี่ยวกับน้ำ
ฉันจะถวายหลวงพ่อและถวายชาไข่มุก

แค่บริจาคค่าน้ำนะสงสารหลวงพ่อด้วยนะคะ
ว่าอันนี้มันทุกราศีที่ทำได้นะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนด้วย
แต่วันนี้คุณผู้ชมมีหนึ่งผู้โชคดีที่จะได้รับการตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่
แต่ขออนุญาตถามหมอไก่ก่อนว่าวันนี้ผู้โชคดีของเราจะได้รับอะไร

วัตถุมงคลทางด้านหน้านะคะมาจากสองวัดสองชิ้นมาจากเมืองเหนือเลย ค่ะ
ชิ้นแรกนะคะก็คือจะเป็นพระรอดลำพูน
พระล่อลำพูนมาจากวัดมหาวันจังหวัดลำพูน
อีกชิ้นหนึ่งก็คือจะเป็นไม้มงคลเก้าอย่างมาจากวัดช้างค้ำจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
โอ้โหแน่นอนผู้โชคดีของเราวันนี้หนึ่งท่านคุณจะได้รับไปถึงสองชิ้นกันเลยทีเดียวนะคะ
และสำหรับผู้โชคดีที่ได้รับการตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่พพาธินีในวันนี้ก็คือ

คุณ คุณศิรยาหาศรีสุขค่ะ เกิดวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยสิบหก นะคะ
ถามมาเรื่องของการงานโชคลาภความรักแล้วเขาบอกว่าเขากำลังเริ่มทำการค้าขายด้วยค่ะหมอไก่
อ่านะคะอย่างในเรื่องของการงานก่อนเลยนะคะในตอนนี้งานเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ต้องรอหลังวันเกิดเขา ในช่วงเดือนเมษาปีหน้า
เมษาปีหน้าไป ค่ะ ใช่ค่ะก็ คือมีโอกาสที่การค้าการขายจะเจริญก้าวหน้าราบรื่นในช่วงนั้นนะคะค่ะ
แล้วในช่วงนั้นมีโอกาสที่แบบจะผุดโปรเจกต์ใหม่ ค่ะ
บอกว่าเขาทำการค้าขายเขาอาจจะเหมือนกับว่าเอาสินค้าใหม่มาขาย
เขาอาจจะขยายร้านค้าในช่วงนั้นก็คือดีแต่ว่าตอนนี้ยังตอนนี้ยัง
ให้คงที่ไปก่อนเปิดร้านได้แต่ว่าขายเรื่อยไปก่อน
แต่ถ้าเป็นโอกาสจังหวะดีในการขยับขยายก็คือช่วงหลังวันเกิดปีหน้าใช่ค่ะ
แล้วเรื่องโชคลาภอะคะ โชคลาภบอกเลยนะคะว่าไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่
โชคลาภที่แบบว่าฟุกอะไรพวกนี้อาจจะยังไม่มี ต้องทำมาหากินด้วยตัวเองจะได้ง่ายกว่า
ถูกต้องค่ะก็คือเหมือนกับว่าต้องเป็นแบบดวงปฏิบัติต้องลงมือทำเองนะ
ถึงจะได้มาซึ่งโชคลาภ ไม่เป็นไรนะคะส่วนเรื่องของความรักค่ะ เฮ้ย โอ้อันนี้เด่นมาก
เด่นมากหลังวันเกิดของเขาเช่นกันคือดวงของเขาเนี่ยการงานกับในเรื่องของความรักเขาจะพ่วงไปด้วยกัน
ถ้าสมมติว่างานเด่นความรักของเขาจะเด่นไปด้วย นะค่ะโอ้โห
ก็คือเหมือนกับว่าเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะได้พบรักเพราะการงาน จะเป็นคนอายุมากกว่า
จะเป็นคุณลูกค้าที่มาซื้อสินค้าที่บ้านหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ Lucky in love.
ความรักกับการงานรอข้ามไปสำหรับหลังวันเกิดนะเมษายนปีหน้านะคะ
ก็ถือว่าครบถ้วนนะสำหรับคุณศรีระยานะคะ
และสำหรับใครที่อยากจะเป็นคนผู้โชคดีแบบคุณศิรยาแบบนี้คุณผู้ชม
วันไหนที่คุณผู้ชมเห็นโพสต์ของหมอไก่เข้าไปคอมเมนต์วันเดือนปีเกิดได้เลย

พรุ่งนี้จะมีเรื่องอะไรให้คุณผู้ชมติดตามกันต่อคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาเช็คดวงเกี่ยวกับเรื่องของการเงินโดยตรงเลยว่า

โอ้โหห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับพรุ่งนี้ติดตามกันต่อ
แต่ว่าในช่วงนี้ขอบคุณหมอไก่ค่ะ